เราจะมาปิดท้ายสัปดาห์กัมพลวัชรพลนะครับ
ในการนำเสนอเรื่องราวของโรงเรียนไทยรัฐวิทยาครับ
วันนี้เราจะไปดูความสามารถครับ

นักเรียนของเรานั้นสามารถเป็นตัวแทนประเทศไทย
ไปแข่งขันระดับนานาชาตินะครับ
ของนักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สิบเก้า
บ้านคำน้อยจังหวัดชายภูมิครับ
ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้า
เด็กหญิงใบเตยสินนอกเด็กหญิงวิวิพาแสนซื่อ

ครูที่ปรึกษาพร้อมคณะตัวแทนประเทศไทย

เดินทางไปจัดแสดงและประกวดผลงานสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์
ผลการแข่งขันปรากฏว่าประเทศไทยได้ทั้งหมด สิบสอง รางวัล
คือรางวัลเหรียญทองสองเหรียญ

โดยโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สิบเก้า บ้านคำน้อยจังหวัดชัยภูมิ

เด็กนั้นสามารถคว้ารางวัลดังกล่าวมาได้
เป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดชายภูมิ
และโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สิบเก้า บ้านคำน้อยครับ
จากคัดเลือก สองร้อย กว่าทีมนะครับทั่วประเทศ

เสร็จแล้วเขาจะคัดเลือกให้เป็นตัวแทนประเทศไทย
เพียง เก้า ชิ้นเท่านั้น
ซึ่งตัวแทนโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สิบเก้า บ้านคำน้อยของเรา
ได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งขันที่ประเทศอินเดียครับผม
ครูที่ปรึกษากล่าวว่าเครื่องปอกเปลือกง้อเด็กๆนั้น
แนวคิดมาจากกระบอกเก็บเงินของกระเป๋ารถเมย์
แล้วก็ใส่ใบมีดเข้าไปด้านใน
แต่ได้คำแนะนำเพิ่มเติมไปว่าถ้านำไปใช้กับของที่คนรับประทานแล้ว

จากนั้นจึงมาปรับเปลี่ยนมาเป็นสแตนเลสให้เหมาะสมกับการใช้งานมากขึ้น
ผลงานสิ่งประดิษฐ์ปอกเปลือกเงาะที่ได้รับรางวัลเหรียญเงิน
จึงเป็นความภาคภูมิใจของชาวไทยรัฐวิทยาและชาวไทยทั้งประเทศ
เพราะเด็กไทยก็มีความสามารถไม่แพ้ชาติใดในโลก